พาคุณผู้ชมไปที่เชียงรายกันหน่อยนะคะขึ้นเหนือกันหน่อย
ถ้าเกิดสมมุติคุณผู้ชมกำลังขับรถอยู่
จะขับรถยนต์จะขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าจะรถกระป๋อหรืออะไรก็แล้วแต่

เกิดเดินเดินอยู่แล้วเจอถนนเป็นแบบนี้คุณผู้ชมจะทำยังไงคะ
ซุดลงไปแบบนี้ต่อหน้าต่อตาดูนะคะ
อยู่ถนนธรรมดานี่แหละอยู่สักพักเฮ้ยทำไมมันถึงเหมือนมีน้ำค่อยซึมค่อยซึมออกมา
เห็นเริ่มเห็นรอยแตกชัดขึ้นแล้วก็เนี่ยค่ะ
น้ำซึมเยอะเลยแล้วคราวนี้ซุดลงไปทั้งแผ่นเลยดีนะ

รถออกไปทันนะคะ เหมือนในหนังเลย ยังกับในหนังนะ แต่นี่ของจริงนะฮะ
ของจริงค่ะนี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดหน้าร้านป่าบงคาเฟ่ในตัวอำเภอแม่จัน
จังหวัดเชียงรายนะคะ นี่คือถนนนาคพันธ์ค่ะ ยุบลงไปเป็นระยะทางยาว สามสิบ เมตร
ลึกหนึ่งเมตรน้ำนี่โอ้โหพุ่งขึ้นมาเหมือนเป็นแอ่งน้ำเลยอะ
รถคันที่กำลังจะขับผ่านคันนั้นอะตอนแรกอะดีนะคะ
ก็ถอยไปทันเพราะเขาอยู่ตรงรอยแยกพอดีนี่จังหวะที่คนเรียกกันออกมาดู
สงสัยคงจะเริ่มได้ยินเสียงแล้วก็เห็นรอยแยกของถนนแล้วอะค่ะ
พนักงานกับประชาชนร้านค้าโอ้โหแตกตื่นกันหมดเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายโมงที่ผ่านมาเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ใกล้จุด
เกิดเหตุเขาบอกได้ยินเสียงเหมือนอะไรถล่มเลยออกมายืนดูที่ถนนโอ้โห
ถอยไปแล้วเขาก็ถอยทันนะคะ
ก็อย่างเป็นอย่างที่เห็นในเหตุการณ์ล่ะค่ะ รู้สึกว่ารถจอดอยู่หน้าร้านพอดีอะค่ะ ก็เลยบอกให้เขารีบถอย พอถอยแล้วยังไม่ทันถอยดินก็ทรุดลงไปเลย ก็อย่างเป็นอย่างที่เห็นในเหตุการณ์ล่ะค่ะ ช่วยกันลุ้นให้รถ
ถอยค่ะ แล้วเจ้าของรถ เจ้าของรถก็ตกใจเหมือนกันค่ะถอยแทบไม่ทันเหมือนกันค่ะ
ค่ะยังไม่หายตื่นเต้นเลยค่ะท่าน
มาขุดหน้าถนนถมทรายขึ้นมาทดแทนชั่วคราวไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้กรมโยธาเจ้าของงบประมาณมาเจาะสำรวจตรวจสอบหน่อย
เส้นทางถนนที่เจาะอุโมงเนี่ยมันมีผลทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ไหม
แล้วอยู่น้ำมันผุดขึ้นมาจนถนนซุดแบบนี้ได้ยังไงนะคะ
จะได้มีการตรวจสอบหาสาเหตุอย่างชัดเจนแล้วก็หาทางแก้ไขกัน
เบื้องต้นคิดว่าสาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมีผู้รับเหมามาสร้างท่อลอดคู่
จากปากทางซุ้มประตูถนนชัยบุรีไปถึงบ่อเจาะฝั่งท่อสี่แยกโรงเรียนแม่จันระยะทาง เก้าร้อยยี่สิบ เมตร
ระบายน้ำฝนที่เคยเข้าท่วมตลอด เอ่อท่วมตลาดแม่จันทร์
ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีปัญหาเจาะเจอหินเจออะไรก็เลยทำให้โครงการล่าช้า
พอฝนตกปุ๊บน้ำก็ท่วมถนนแล้วซึมเข้าชั้นใต้ดิน
อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ถนนมันยุบตัวลงไปแบบนี้ค่ะ
โอ้โหนี่อันนี้ภาพซ้ายมือนี่คือวันนี้โอ้โหแล้วภาพในกล้องดูสิ

ลึกเมตรหนึ่งอะพี่อุ๋ยที่ซุดลงไปอะ